คุณผู้ชมไข่ไก่สองตันนึกภาพออกไหมครับ
ก็คงรู้ว่าเยอะแหละแต่ว่านึกไม่ออกมันเยอะแค่ไหน
สามหมื่นฟองฮะ รถขนมาเสียหลักครับ
เสียหลักบอกโดนหมาตัดหน้าเหลือเท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชม
เหลือที่เก็บได้ดีนะสิบหกฟองครับ
อะไรนะสามหมื่น เหลือหนึ่งหก สามหมื่นเหลือสิบหก
สิบหกครับใช่ฮะ นี่แหละครับโอ้โหกระจัดกระจายเจ็ดโมงครึ่งเมื่อเช้า
บนถนนสายพรานกระต่ายเมืองกำแพงเพชร นะครับ
กู้ภัยมาตำรวจมานะครับรถกระบะดัดแปลงนะครับ
เป็นรถโตโยต้า หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ข้างทางครับ
ล้อขวาแตกมีนายนัทพงศ์ชัยวงพินโยเป็นคนขับ
ก็พี่เขาไม่ได้เจ็บอะไร ไข่ไก่บรรทุกมาสองตัน
พันแผง สามหมื่น ฟองเก็บได้เหลือสิบหกฟองครับ
นายนัทพงศ์เล่าบอกว่าขับรถกระบะนะฮะ
บรรทุกไข่มาจากฟาร์มที่สุโขทัยจะไป
กำแพงเพชรนี่ครับ แต่แต่สภาพก็ไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะ

นะฮะ ครับเหลือแค่นี้ครับจาก สามหมื่น ฟองฮะ เหลือแค่เนี้ย
พี่ก็บอกหมาตัดหน้านะพี่นะครับหักหลบปั๊บ
ยางหลังแตกต่อเลยแล้วพุ่งลงข้างทางไปชน ป้าย อื้อ ฮือ ค่ะ
สัญญาณจราจรนะครับแล้วก็ชนหลักกิโลเมตรอีก
หลุดกระเด็นพังหมดตำรวจมาตรวจสอบนะครับ
แล้วก็เอารถมายกรถที่พลิกหงายอยู่

ต้องทำความสะอาดถนนครับไข่แตกนะครับคุณผู้ชมครับ
บนถนนมันลื่นเดี๋ยวรถจะเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ โอ้โห รถบรรทุกไข่นี่สำคัญเลยนะคะ นะ ครับ